บอกว่าได้เวลาเข้าครัวแล้วล่ะค่ะ
สำหรับแฟนคลับนะคะของน้องสายฟ้าพายุ
อย่างที่ทราบตอนนี้นะคะแม่ชมเนี่ยพาลูกนะคะไปบ้านคุณยาย
คุณแม่ของคุณชมนี่แหละค่ะเพราะว่าอากาศมันเปิด
มีสวนวิ่งลงวิ่งเล่นค่ะคุณผู้ชมมาช็อตนี้กันดีกว่าค่ะ
ช็อตเข้าครัวทำอาหารคุณผู้ชม เห็นแล้วพวกเราก็น้ำลายไหลตามๆกันไปเลยค่ะ
โดยงานนี้นะคะก็คุณยายค่ะทำหน้าที่เป็นแบบแม่ครัวใหญ่เลยค่ะ
ขอเข้าสวนนะคะเก็บผักนะคะที่ปลูกไว้เนี่ยปลูกเองนะ
มาทำยำขนมจีนโอ้โหคุณผู้ชมเมนูนี้พวกเราน้ำลายไหลกันเลยนะคะแต่เช้า
เป็นเมนูสุดโปรดของคุณชมพู่นั่นเองค่ะ
โดยชมพู่เนี่ยค่ะอาสาตามภาพที่เห็นเนี่ยค่ะเป็นผู้ช่วยในการทำค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เธอพลาดไม่ได้แล้วก็คือปลาร้ารสเด็ด
คุณผู้ชมค่ะที่ต้องขอใส่เพิ่มจนหมดถ้วยค่ะ
เพราะยังไม่เข้าถึงรสชาติโดยแท้จริงดูภาพตามที่เห็นน้ำลายย้อยเลย
แล้วยั่วสุดนะคะยั่วน้ำลายมากค่ะ
และดูเหมือนว่างานนี้ลูกชายคนเล็กน้องพายุนี่เขาสายอีติ้งอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ติดใจมากค่ะเพราะว่าพี่พายุเนี่ยขอคุณยายจัดขนมจีนเปล่ามา
นั่งชันเข่าข้างเดียวนี่ท่านี้เลย
หม่ำอเด็ดอร่อยมากนะคะแฟนที่เห็นคลิปนี้ก็โอ้โหเข้าไปคอมเมนต์เอ็นดูพี่ยุกันใหญ่นะคะ
คือตอนนี้น้องสายฟ้าพายุเนี่ยลูกคุณชมพู่ลูกฝาแฝดเนี่ยกลายเป็นขวัญใจของชาวเน็ตไปแล้วนะ
ด้วยความที่แบบน้องน่ารักนะคะก็อย่างที่ทราบพายุนี่เป็นสายแบบรับประทาน
ส่วนพายุก็กินเก่งกลัวน้องจะท้องอืด
เลี้ยงตามสไตล์แม่ชมแบบบ้านนะคะแต่ก็เลี้ยงแบบน่ารักอะ
ให้อยู่กับธรรมชาติอะไรก็ว่ากันไปนะคะ